มีเหตุชายวัยสามสิบหกปีเนี่ยนะคะบุกไปทำร้ายร่างกายแม่แท้ถึงที่ทำงาน
ซึ่งเป็นสถานที่ราชการในเขตดินแดงค่ะ
สาเหตุก็เกิดจากเขามีอาการหลอนจากยาเสพติด
คิดว่าแม่เนี่ยมายึดกุญแจรถไปเลยเดินทางมาทวงกับแม่
แล้วก็เป็นเหตุให้แม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเอกพบเหลืองประเสริฐ
โพสต์เรื่องราวหลังได้รับการร้องเรียน
จากหญิงวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ว่าถูกลูกชายแท้ๆอายุ สามสิบหก ปี

บันทึกวินาทีที่ลูกชายต่อยและเตะหญิงรายนี้จนล้มลง
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บฟันบนร่วงทั้งหมดซี่โครงหัก
หัวแตกเย็บเจ็ดเข็มปากแตกเย็บอีกห้าเข็ม
ผมก็ รับเรื่องนะครับแล้วก็คุยกับทางฝั่งคุณยาย
ก็เลยได้ทราบเรื่องดังกล่าวนะครับ
อาการเนี่ยซี่โครงหัก ฟันบน สี่ห้า ซี่เนี่ยหักหมดเลยนะครับ
แล้วก็หัวแตกเย็บ เจ็ดแปด เข็ม
ในช่องปากเนี่ยเป็นบาดแผลต้องเย็บทั้งหมดนะครับ

คุณยายบอกว่าเขาถูกทำแบบนี้มาต่อเนื่องนับสิบปีแล้ว
คุณแม่วัยห้าสิบเจ็ดปีเล่าว่า
โมงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ลูกชายชื่อนายเจไปหาเธอที่ทำงาน
ภายในสถานที่ราชการแห่งหนึ่งในเขตดินแดง

อีกทั้งลูกชายมีอาการคล้ายกับหลอนยา

ถูกลูกชายทำร้ายตามคลิปที่ปรากฏ
ก่อนหน้านี้ครอบครัวเคยอาศัยอยู่ที่แฟลต์ดินแดง
ต่อมาลูกสาวได้ซื้อบ้านในย่านรังสิต
พ่อและแม่จึงย้ายออกมาอยู่กับลูกสาว
โดยให้นายเจลูกชายคนโตอยู่ที่แฟลต์เหมือนเดิม
ในอดีตนายเจเคยเป็นถึงนักกีฬายูโด

และมักทำร้ายร่างกายแม่เป็นประจำ
เธอเองรับไม่ได้กับเหตุการณ์ครั้งนี้

แต่จะขอใช้กฎหมายจัดการเพื่อให้หลาบจำและหลังจากนี้คงไม่เหลือความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกอีก ถ้าได้เงินเขาก็ไม่ทำแต่
ถ้าไม่ได้เงินเนี้ยเขาก็จะมีถีบมั่งต่อยมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เขาจะโอกาสของเขาอะแต่นี้ป้าก็ไม่ได้บอกลุงบอกลูกสาวไง
ก็เอาให้ถึงที่สุดแล้วป้าไม่คิดอะไรแล้วคุณ
เพราะมันเจ็บถึงสุดแล้วไงมันไม่ไหวแล้วไง
ถ้าไม่งั้นเขาก็มาทำป้าอีกไงอยู่ทำอยู่อย่างนี้
ป้าก็ต้องทำงานแล้วต้องทำมาหากินอีก
บอกกันแล้วกันว่าป้าโหสิกรรมให้
แต่ป้าไม่ยกโทษให้นะกรรมใดใครก่อก็ไปรับเวร

เพราะว่าทำมาแล้วหลายครั้งใช่ไหมครับป้า ใช่
จะถึงตัดแม่ตัดลูก ใช่ค่ะ
ทีมข่าวโทรศัพท์ติดต่อกับนายเจ

โดยแม่ยึดกุญแจรถของเขาไป

และบอกว่าการทำร้ายร่างกายเป็นเรื่องของคนในครอบครัว
เรื่องนี้สามารถเคลียร์กันได้เป็นการภายใน
วันนั้นเราไปขอเงินคุณแม่ไหมครับ
คุณป้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สินเงินทองคือมันเป็นเรื่อง ทรัพย์สินนะครับไอ้เรื่องเงิน

ไม่เยอะหรอกครับ แต่จริงๆเขาต้องจ่ายอยู่แล้ว เหมือนคุณนะครับ ถ้าผมยืมเงินคุณไปถึงเวลาคุณก็ต้องมาทวงผมเหมือน
ทั้งทรัพย์สินเงินทองอะ อืมอืมอืมค่ะ
อื ม อื ม ถ้ายิงไม่เอา

การทำร้ายร่างกายมันไกล่เกลี่ยได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวมันเป็นเรื่อง

ครับ ก็มันก็ไม่ได้เรื่องปกติมันก็เป็นเรื่อง
ร้ายแรงเหมือนกันระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับร้ายแรงถึงคอขาดแบบ
เขารู้ไหมว่าตอนนี้คือแบบว่าเขาอาการเป็นยังไง

คือ ไม่ไม่ทราบครับผมผมไม่ได้มาใส่ใจอยู่แล้วฮะ

คาห้องพักในแฟลตย่านดินแดง

โดยนายเจไม่ขอพูดใดกับทีมข่าว
หลังจากนี้ตำรวจจะเชิญแม่ที่ถูกทำร้าย

จึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเจในภายหลัง